จริงแต่บ้าคลั่งค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งถือท่อนเหล็กยาวอะนี่จุดเกิดเหตุในท้องที่สอนอบังรักนะ
เฮ้ยกลางเมืองเลยเหรอ ใช่จู่ๆเอาท่อนเหล็กอะค่ะไปฟาดกระจกรถเมล์แตกแล้วเอาอันเหล็กอันเดิมเนี่ยเดินไปหลังรถไปแทงแทงแทงแทง ข้างบนน่ะข้างบนรถเมล์มีผู้โดยสารหนีตายกันจ้าละวันเลยค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมทำได้ขนาดนี้ เขาโมโหอะไรมา ทิ่มทิ่มทิ่ม เนี่ย
โอ้ย นี่ถ้าเกิดว่าทะลุเข้าไปแล้วมีคนนั่งอยู่นี่คือแบบจิ้มตาจิ้มหัวเขาเป็นเรื่องอื่นเลยนะ
แล้วดูท่าเดินเขาดิดูไม่ปกติแล้วล่ะพี่ปุ้ย เนอะ เหมือนเก็บทรงไม่อยู่อะค่ะคุณผู้ชม
นี่หวัดเสียวมากเลยนะคะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นใครจะไปคิดว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้
เกิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เมืองหลวงของไทยอะคะ บางรักใช่ไหม?
บังรักเลยบังรักเลยนะคะแล้วสายอะไรอะดอมรถเมย์อะ เจ็ดสิบห้า
สายเจ็ดสิบห้าค่ะกระจกแตกเลยนะคะโอ้โหดูสิแทงรถเขาไม่พอทุบรถเขาไม่พอ
ตะโกนด่าทอหยาบคายด้วยค่ะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เลยนะคะ
แต่คนที่ระทึกที่สุดคือคนที่อยู่ในรถเมย์ ทั้งคนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์และผู้โดยสารด้วย อ๋อใช่
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งกระเป๋ารถเมย์ถ่ายไว้เดี๋ยวจะเห็นนะคะ
อืม นี่ เนี่ยดูสิ วนมา หน้ารถ แล้วเดินรอบรถแบบนี้ นี่วนมาหน้ารถแล้ว โอ้โหหวาดเสียว อะ
แล้วสักพัก หนึ่งเดินไปข้าง ทาง ลักษณะเป็นพงหญ้าไหม กำลังอัดคลิปมันอยู่เดี๋ยวส่ง ให้
โอ้แล้วพี่เสื้อส้มจะโดนอะไรไหมเนี่ยอ๋อ รอดไป โอ้เนี่ยแล้วหาอะไรบางอย่าง
แล้วหลังจากนั้นเขาเดินไปเลยอะพี่ เบิร์ต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีนักเรียนมีอะไรเดินอยู่เต็มเลยอะเนี่ยนี่นารงค์เนตรนารี ค่ะ อ๋อ
มันเกิดบ่ายสามไงพี่เบิร์ต โรงเรียน เลิก ใช่ กำลังเลิก เรียน
โอ้ยตายแล้วถ้าไปล็อกคอลูกเขาทำยังไงแล้วนะ
ชีวิตเราต้องอยู่กับอะไรแบบนี้หรอคะ
โอ้โห นี่เรื่องใหญ่นะอย่าทำเป็นเล่นไป
ลงพื้นที่เลยค่ะไปที่หน้าห้างโรบินสันบังรักษ์จุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่บนถนนเจริญกรุงกรุงเทพมหานครเหตุการณ์นี้อย่างที่ดอมบอกไป
เกิดช่วงบ่ายสามของวันจันทร์ที่ผ่านมา แปด สิงหาคมนะคะ
ทีมข่าวลงไปจุดนี้แล้วก็ไปที่อู่รถเมษายเจ็ดสิบห้า
ที่วิ่งระหว่างวัดพุทธบูชาหัวลำโพงนะคะ
ไปพูดคุยกับกระเป๋ารถเมคันเกิดเหตุบอกว่า
ในวันเกิดเหตุเนี่ยขณะที่รถเมย์มาจอดที่บริเวณหน้าห้างโรบินสันบังรักษ์
จู่ผู้ชายคนนี้ในคลิปเสื้อดำอะ
ขี่รถมาจอดท้ายรถเมย์ไม่ได้จอดอย่างเดียวนะจ๊ะ
ชนท้ายรถเมย์ด้วยจากนั้นก็เกิดอาการเก็บทรงไม่อยู่อัลวาดด่าทอคนขับ
แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารเจ็ดคนบนรถเนี่ยรวมถึงเธอด้วยรวมถึงคนขับด้วยพากันแตกตื่นนะคะ
ตายแล้ว ผู้โดยสารเจ็ดคน
พอผู้ชายคนดังกล่าวก่อเหตุเสร็จปุ๊บเดินจากไปเหมือนว่าไม่มีอะไรขึ้น
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจไปแจ้งความแล้วนะคะเพราะว่ารถเมย์ได้รับความเสียหาย
สิ่งที่ต้องการตอนนี้คืออยากให้เจ้าตัวหรือว่าญาติของคนก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อกลับมามารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือจุดเกิดเหตุเลย
บริเวณปากซอยเจริญกรุง สี่สิบหก แขวงและเขตบางรักกรุงเทพมหานคร
ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
สอบถามของพฤติกรรมของผู้ชายคนดังกล่าวนะคะ
แม่ค้าขายกับข้าวบริเวณดังกล่าวให้ข้อมูลบอกว่า
ชายผู้ก่อเหตุเสื้อดำคนเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อว่านายโจ้
นายโจ้อายุสามสิบปีเป็นคนไร้บ้าน
ปกติจะเดินมาขอเงินคนในระแวกนี้

หลายครั้งที่ขอเงินไม่ได้ก็จะโมโหทำร้ายคนที่เขาไปขอเงิน

เออแล้วก่อนหน้านี้อ้าวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเหรอคะ
เคยก่อเหตุทุบรถเมย์มาแล้วครั้งหนึ่ง
และจะเลือกทุบรถเมย์เฉพาะเป็นรถเมย์ปรับอากาศ
ก็ไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรเหมือนกันนะคะ

อืม ไม่แน่ใจขณะตำรวจจะมาจับยังไม่กล้าจับเลย
เพราะนายโจ้เนี่ยขู่ว่าจะต่อยตำรวจ

ตำรวจไม่กล้าจับแล้วแล้วเราจะพึ่งใครนะครับ
เออพึ่งผู้พิทักษ์สันติราชก็ไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดจะให้เหตุผลกันขนาดนี้นะ
คงไม่ใช่หรอกมั้งคงไม่ใช่ตำรวจไม่กล้าจับหรอก

ตำรวจไม่แย่

เขาคุยรู้เรื่องพูดรู้เรื่อง

ถ้ามันแสดงว่า

ภัยสังคมมากรสริน
ไม่ได้เป็นคนพูดคนที่พูดคือพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณยงยุทธ์ค่ะ
อายุสี่สิบเก้าปีนะคะบอกว่าเป็นบุคคลอันตรายมาก
โจ้เนี่ยมักจะเลือกทำร้ายคนที่เดินผ่านไปมา
นิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
ก่อนหน้านี้ก็ไปลักขโมยผลไม้มาขาย
พอคนเขาไม่ซื้อก็ทำร้ายเขา
ไปขโมยผลไม้มาขาย
พอคนซื้อไม่ซื้อก็ไปทำร้ายเขา
โห
อยากให้เจ้าหน้าที่จัดการเด็ดขาดสักทีได้ไหม
คุณยงยุทธ์บอกแบบนี้นะคะไม่อยากให้ก่อเหตุแบบนี้อีก
ภัยสังคมมากเราจะต้องอยู่ร่วมกับอะไรแบบนี้เหรอคะ

แถวบางรักโรงเรียนเยอะเลยนะ
เอายังไงดีคุณผู้ชมเอายังไงดี
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขา เสพยาอะไรหรือเปล่า
แต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานเราอ่านข่าวไป
ยาบ้าแม่งมาโทษมันก็ถูก

ยุคนึงนะครับไม่ต้องพูดว่ายุคไหน
คือปราบปรามยาเสพติดแบบเข้มข้น

มันแพงอะ มันแพงเลยตอน
ตอนนั้น สี่ร้อยต่อเม็ด
แต่ตอนนั้นก็มีความสูญเสีย
ผมบอกไม่ได้อันนี้มันละเมิดสิทธิมนุษยชน
ยังไงเขาก็เป็นคนเหมือนกันไอ้พวกขายยาบ้าไอ้พวกเสพยาบ้า
ปุ้ยฟังแม่ค้าเมื่อสักครู่ที่บอกว่า
ตำรวจมาแล้วก็ตำรวจโดนขู่ไปด้วย
โดนขู่ว่าจะต่อยแล้วคือตำรวจโดนขู่ว่าจะต่อย

เอายังไงดีเอายังไงดีนะครับ
เรื่องนี้น่าจะมีคำตอบและคำชี้แจงว่า
ตรงบางรักกลางเมืองย่านธุรกิจเนี่ย
จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ได้

อกจากความปลอดภัยต่อคนที่เขาใช้บริเวณนั้นแล้ว

ผมเรียกร้องไปยังสนบางรักษ์
ผมเรียกร้องไปยังภูมิในการเขตบางลักษณ์
เรียกร้องไปยังท่านชัดชาติ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้หน่อย

จะทำยังไงเอาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้
วันหนึ่งไปล็อกคอเมื่อกี้

ไปล็อกคอยน้องเนธนาลีเข้า

เราจะไปเอาความกับคนสติไม่ดีแบบนี้

คนอื่นที่เดินถนนอยู่ถ้าไม่รู้ไม่ทันระวังตัว

เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วมานั่งเสียใจมาถอดบทเรียนกัน

ยังจัดการไม่ได้เลยที่กองอยู่น่ะ